พระช้ำรักพระเชียงใหม่รักสาวสุพรรณ
ใช่แล้วคิดดูสิคือแบกย่ามตามหาสาวข้ามจังหวัดนะนั่งเครื่องมาจากเชียงใหม่
พอมาถึงดอนเมืองปั๊บต่อแท็กซี่ต่อ
ส่วนแชทที่เห็นอยู่ข้างคุณอาริยาเนี่ย
เป็นแชทบอกรักกันที่รักอย่างนู้นอย่างนี้ ฝ่ายสาวก็มีโชว์ อ้าวแล้วเบลอทำไมทำไมไม่เห็นด้วย
ชายก็มีสไลด์หนอนคุณผู้ชมโอ้โหเรื่องของผ้าเหลืองเนี่ย ร้อนเลยนะฮะ ครับ ไว้ใช่ ใช่ค่ะเป็นเรื่องเฉาจริงๆเดี๋ยว จะให้ดูก่อนนะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะตัดภาพมาพาคุณผู้ชมมาดูที่สุพรรณบุรีเลย
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไปเห็นพระรูปนี้แล้วเห็นท่าทีแบบแปลก
ทีแปลกเอ๊ะเหมือนกับไม่ใช่คนในพื้นที่หรอก ครับ
นี่ค่ะคือพระจิรพงศ์จิระวเอ่อจิระโสอายุ สามสิบสาม ปี คุณผู้ชม นี่คือเจ้าอาวาสต้องทิ้งหน่อยจ้ะแม่
ถามว่าอ้าวแบกย่ามตามหาสาวมาหาลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านนะนะ
อยู่ที่ตำบลเขาพระที่อำเภอเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีนั่นแหละ
ลูกสาวผู้ใหญ่สุพรรณนะฮะแต่พระรูปนี้
ตอนแรกนะเขาก็เดินตามหาหญิงสาวนี่แหละฮะ
เดินไปเดินมาจนชาวบ้านบอกเอ๊ะท่าทางจะมีพิรุษนะเนี่ย
อยู่มาถามหาสาวถามหาสาวเพราะอะไร

ตอนแรกก็บอกว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวอัตมา
จะมาตามทวงถามเรื่องเงินที่อัตมาโอนให้
โอนให้ศรีกาคนนี้ชาวบ้านสงสัยไง
หลวงพี่เดี๋ยวนะหลวงพี่ไปโอนตังอะไร
ให้กับศรีกาล่ะก็ถามไปแบบจี้ไปหลายคำถามเหมือนกัน
ที่แรกขอดูใบสุททุ่งสุทธิอะไรพวกนี้นะ
ทางหลวงพี่ก็เปิดให้ดูว่าแบบนี้อัตมาเป็นพระจริง

กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่ได้ยินตกใจเลย
ว่าหลวงพี่รูปนี้บอกว่าเอออัตมาหลงรักตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้ เออตกหลุมรักลูกผู้ใหญ่บ้านค่ะพอออกพรรษาเสร็จก็เลย แอบเอาเงินกระถินที่ชาวบ้านเขาทำบุญมาเนี่ย
โอนไปให้ผู้หญิงเกือบแสน
โอ้โหยักษ์เงินกระถิ่นเลยเหรอคุณ

ชาวบ้านเอามาทำบุญให้บำรุงพระพุทธศาสนา
คุณอันนี้คุณว่าพีคแล้วใช่ไหม
ฟังข่าวนี้ให้จบตอนนี้ห้ามเปลี่ยนช่องเลยนะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีพีคกว่านี้อีกค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม เจ้าอาวาสเนี่ยเดินทางมาจากเชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินมาเลย ครับ

พอลงที่ดอนเมืองปั๊บมาหาพระเพื่อนที่นนทบุรี
แล้วก็นั่งแท็กซี่มาที่เดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรี
ตามหาลูกผู้ใหญ่นั่นแหละค่ะ ทีนี้ยอมรับสารภาพอีก ครับ
อันนี้ก็พีค คือคุยกันอีท่าไหนไม่รู้นะ เจ้าอาวาสบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อัตมาเคยวีดีโอคอลหาลูกสาวผู้ใหญ่
ก่อนจะวีดีโอคอร์นะคุยไปคุยมาแล้วอัตมาตกหลุมรักเขา
ตกหลุมรักสาวเดิมบาง ก็เลยรักฮะรักแล้วก็คุยกันเรื่อยมา ใช่
คุยไปคุยมามันลึกเข้าไปเรื่อยมันซึ้งเข้าไปเรื่อย
จนกระทั่งวีดีโอคอร์ช่วยตัวเองกับหญิงคนนี้ด้วย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยออกเดินทางมาตามหาผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหน
แต่พอมันเป็นข่าวเป็นคราวแบบนี้ชาวบ้านเขาก็ตกใจนะ

พระรูปนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสำนึกผิดแล้ว
อยากจะขอกลับไปไปศึกที่เชียงใหม่ได้ไหม
เพราะว่าตอนนั้นกำนันเป็นคนมาถามคือชาวบ้านเขาไปบอกกำนันก่อน
กำนันก็พยายามมาเค้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กลายเป็นว่าเรื่องราวทุกอย่างก็พรั่งพลูมาหมดเลย
กำนันพาเจ้าอาวาสเนี่ยนะไปหาเจ้าอำเภอเดิมบางนางบวชก่อน
แล้วเจ้าคณะอำเภอเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยจะสมัครใจศึกที่นี่ไหม
แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสบอกว่าขอโอกาสได้ไหม
กลับไปหาพระอุปชาที่เชียงใหม่จะไปศึกที่นู่น
เพราะว่าผิดหลายวินัยนะ
ธรรมวินัยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะเรื่องพีคยังไม่หมดแค่นี้นะ แต่ตอนนี้ให้ฟังเสียงเจ้าอาวาสก่อน
สิกา กะว่าจะมาสึกที่นี่แหละ
จะมาศึกที่นี่ อ๋อแล้วสิกานี้เรารู้จักมานานยัง

ทางเฟสมาตามหารักแท้หรือว่าไงครับ

มาแต่ว่าจะคืนอยู่ครับ
หกหมื่นก็เป็นเงินของเราอีกทั้งหมดห้าสิบ

เพราะว่าพระรูปนี้บอกว่าหลังจากออกพรรษานะ
แล้วก็หลังจากตกหลุมรักหญิงสาวนะ

ยักย้ายถ่ายโอนถ่ายยังไงคุณ
คือถ่ายโอนเข้าบัญชีของทางวัดที่ใช้ชื่อของตัวเอง

พอใช้ชื่อตัวเองเบิกถอนได้ก็เลยถอนสิฮะ
โดยไม่ผ่านบัญชีวัดที่มีคณะกรรมการในการเบิกถอนนะครับ
หลังจากนั้นพอถอนมาได้เอาโอนเลยครับ
ให้หญิงสาวนับแสนบาท
เงียบหายไปทิ้งไปทำให้พระช้ำรักนะฮะ
นี่คุณผู้ชมหลายคนดูข่าวนี้อยู่บอกอ้าวพระบวชพระแล้ว
แล้วก็บวชมาเจ็ดพันศายังตัดซึ่งกิเลสไม่ได้
ทำไมไม่ปลงกับเรื่องของหญิงสาวเรื่องของกิเลสนะครับ
คุณผู้ชมฮะมีข้อความแชทนะที่พระรูปนี้ก็ยอมรับนะ
อัตมาก็คุยกับหญิงสาวจริง
ข้อความด้านบนพิมพ์ว่าพี่รักเจนนะครับรับได้ทุกอย่างครับ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลาสักหกโมงเย็น
คุณหญิงสาวนี่ก็เกินเหมือนกัน
ส่งภาพเปิดเสื้อให้เห็นหน้าอกของตัวเอง
เนี่ยที่เบลออยู่นี่คือใส่ขาสั้นสีดำใช่ไหม

ก่อนที่พระจีรพงศ์จะพิมพ์ตอบกลับไปว่า

คือคุยกันในเชิงแบบโอ้โหลามกอนาจารย์คุณ
แต่ถามจริงว่าผู้หญิงในรูปเนี่ย

เจนจริงหรือเปล่าหรือว่าหลอกคุยกับพระไปเรื่อย
หรือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่า

ท่านพูดกับเจ้าคณะอำเภอที่เดิมบางนางบวชนะ

อยากจะกลับไปศึกที่วัดที่เชียงใหม่นะ

เมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปที่วัดที่พระจิรพงศ์

พระลูกวัดบอกว่าอ๋อเจ้าอาวาสยังไม่กลับมาเลย
คือไม่รู้ด้วยซ้ำนะตอนที่นักข่าวถาม
รู้ไหมเนี่ยว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเดินทางไปที่สุพรรณ

รู้แค่ว่าตอนเจ้าอาวาสจะออกเดินทางมา

จะไปกิจนิมนต์ที่กรุงเทพบอกแค่นี้

นี่แหละค่ะแล้ววัดนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็มีพระจำพรรษาอยู่สี่รูป
ที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวก็พยายามถามนะว่า

ว่าเคยเห็นพฤติกรรมเจ้าอาวาสที่ดูแปลกไปไหม

พระทุกรูปตอบเหมือนกันนะ
บอกว่าไม่เคยเห็นพฤติกรรมของเจ้าอาวาสเป็นแบบนี้เลยคือปกติเลยอะ
แล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์ไม่ได้มีขาดตกบกพร่องอะไรเลย
ส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวนี้
อันนี้พระลูกวัดเองบอกว่าก็ตอบแทนไม่ได้
ต้องรอให้เจ้าอาวาสมาชี้แจงเองนะคะ
แล้วตอนที่เราไปเจอตอนที่เราไปเจอที่วัดเนี่ยนะ
เราก็เจอคนที่มาทำบุญเจอชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยไม่ได้ตกใจอะไรกับข่าวนะ
ว่าเรื่องนี้ก็เป็นกรรมของแต่ละคนแหละ
ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับสิ่งนั้น
แล้วคนที่เขามาทำบุญเขาบอกว่าก็ตั้งใจพาครอบครัวมาทำบุญที่วัด
อันนี้ตั้งใจให้กับศาสนาไม่ได้นับถือที่ตัวบุคคล
ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับที่วัดแห่งนี้เป็นแบบนี้
ตอนที่เมื่อวานผู้สิทธิ์ข่าวได้สัมภาษณ์พระจิรพงศ์นะ

ตอนให้สัมภาษณ์กลุ่มแบบนี้โอ้อัตมาก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
โอ้โหแต่ว่าเราเราฟังข่าวเราอ่านข่าวเราปวดหัวหนักกว่า
ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นในแวดวงพระเหลืองอีก
ใช่เป็นเรื่องข่าวนะฮะในวงการพระเหลืองนะครับ